ต่อกันที่นักร้องสาวที่ฮอตที่สุดณเวลานี้
สำหรับลำไยหายทองคำฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
ตั้งแต่เรื่องของท่าเต้นเสื้อผ้าการแต่งกายนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคิวงานเธอยาวเป็นหางว่าวไปจนถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวคุณผู้ชม
แต่เรื่องราวหัวใจเนี่ยกลับไร้วี่แววนะ
เพราะว่าน้องลำไยบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาจับจอง
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยชีเคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับนักร้องหนุ่มจากแดนใต้

เนื่องจากว่าทั้งคู่เคยมีผลงานร่วมกัน
ซึ่งทางด้านฝ่ายชายเองก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานหนึ่งปี

เป็นการเกาะกระแสฝ่ายหญิงเพื่อหวังดัง
เจ้าตัวปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะ
เรื่องของน้องลำไยครับตอนนี้ก็แบบ

พี่น้องที่เคยร่วมงานกัน

มีแฟนคลับพี่ๆอะไรก็มาแซวกันครับใน เฟซบุ๊ก
อะไรก็ทำให้ช่วงนั้นเป็นกระแสมากครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูดคุยไม่ค่อยได้เจอครับ

เวลาน้องเขาไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เล่นเวทีเดียวกันครับ
คุณพ่อน้องลำไยเขาน่ารักครับนิสัยดี
แล้วก็แบบผมชอบที่น้องเขาแบบทำงานเก็บเงินหาเงินอะไรเองด้วยครับผม
ก็เรียกว่าปลื้มอกปลื้มใจในฐานะเพื่อนร่วมงานนะคะ

เฮ้ยลำไยมีคนจับจองหัวใจแล้วหรือเปล่า ออกมาเคลียร์แล้วนะยังค่ะยัง